ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ถ้าประชาชนเห็นว่ารัฐธรรมนูญมีเขียนไว้ครบถ้วนหมดแล้ว
ประชาชนก็ ไม่ต้องเห็นด้วย
แต่ถ้า ประชาชนเห็นว่าควรที่จะต้องมีกลไกหนึ่ง
มารองรับในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ
ประชาชนก็ลงมติเห็นด้วยกับคำถาม
ก็มีเท่านั้นนะฮะที่สุดประชาชนเป็นคนตัดสินใจ

ไม่มีไม่มีใบสั่งไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่มีว่าไปตามนั้นใครชอบก็ชอบ
ใครไม่ชอบก็อย่าก็อย่าไปลง
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย

ที่จะทำให้ทิศทางการพัฒนาประเทศเนี่ย
ก้าวพ้นสภาพปัญหาต่าง
ในลึกๆแล้วเนี่ยพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ย
เขาย่อมมีความไม่พอใจต่อคสช.อยู่แล้ว

นะครับ ท่านเป็นห่วงไหมครับว่าหลายคนนี่ออกมาพูดในลักษณะจะขอไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ ก็เรื่องของท่าน
แล้วคนพวกนี้มีกี่คนอะยี่สิบสามสิบ

เพราะว่าวันที่เจ็ดสิงหาคม
ก็จะมีรายการยาวเลยนะคะ

ตกลงแล้วผลการออกเสียงประชามติ
ตกลงประชาชนตัดสินใจแบบไหนนะคะ
กว่าล้านค่ะคุณผู้ชมที่มีสิทธิ์
ในการตัดสินใจในรอบนี้นะคะ
มีอยู่สองคำถามเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะคะ

รับหรือไม่รับรัฐธรรมนูลเอาง่ายเลยเนี่ยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคำถามเป็นสิ่งที่หลายคนกังวลว่า

แต่แค่ขั้นต้นคือเขาเข้าใจคำถามหรือเปล่า
วิจารณ์ขนาดที่ว่าทำไมต้องเอามาพ่วง
วิจารณ์ขนาดที่ว่าเอาพ่วงแล้วทำไมเขียนยาว

อันนี้คือที่โดนวิจารณ์มาทั้งหมดนะคะ

คำถามพ่วงหรือว่าประเด็นเพิ่มเติม
ที่คุณผู้ชมต้องไปกากบาทเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น
มีความหมายว่าอย่างไรส่งผลอย่างไรกับประเทศต่อไป

แล้วก็ร่วมกันถกในสภาเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม
อาจารย์เป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะคะ
แล้วก็ยังเป็นโคศกคณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

อาจารย์วัญชัยสอนสิริสวัสดีค่ะอาจารย์

อาจารย์น่าจะเป็นแขกรับเชิญหมวดการเมืองคนแรก

แหมเกือบเกือบจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะ
โอ้ยอาจารย์คะแล้วถนนมันลื่นด้วยนะคะช่วงนี้ฝนตกบ่อย นะ

คือคำถามแรกเนี่ยก็คือง่ายเหมือนกับที่เราเคยทำ
ว่ารับหรือไม่รับรัฐธรรมนูลนะคะ
แต่อันที่สองในนี้เขาใช้คำว่าประเด็นเพิ่มเติม
แต่เวลาเราพูดในข่าวเข้าใจกันคือคำถามพ่วง

แต่ทีนี้มันอยู่สี่ประโยคเนี่ยสี่บรรทัศน์ในกระดาษเนี่ยนะคะอาจารย์

ก็แปลว่าในวาระห้าปีนี้

ช่วงต่อจากนี้ไปเนี่ย
ถ้าจะเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย

ทั้งสสสวมีส่วนร่วมกันเลือกนายกรัฐมนตรี เพื่อให้นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นฝ่ายบริหารนั้นมีหน้าที่ทำการปฏิรูปดำเนินการตามยุทธศาสตร์ อืม
ก็ว่าไปตามนั้นสรุปง่ายๆว่าประเด็นหัวใจสำคัญก็คือ เดิมทีเดียวเรามีเลือกตั้งพัวให้สสเลือกนายกรัฐมนตรี อ่า
แต่ต่อไปนี้เขาบอกว่าในบทเฉพาะการห้าปีนี้ เพื่อให้การปฏิรูปมันต่อเนื่อง และให้มีการ อืม
ดำเนินการบริหารประเทศตามแผนยุทธศาสตร์ ให้สวนั้นมีส่วนร่วมในการ ค่ะ
เลือกนายกรัฐมนตรีในระหว่างห้าปีนี้เท่านั้น อืมอาจารย์ดิฉันมาทำหน้าที่
วันนี้ค้านอาจารย์ยับเลยนะคะสงสัยอาจารย์เละเลยนะคะ ตามบทเฉพาะกาล เชิญ
ที่ว่าเป็นไปตามที่อาจารย์วันชัยบอกคือถ้าแปลง่ายๆคือปกติที่ผ่าน
มาสวไม่เกี่ยวนะขั้นตอนเลือกนายกเนี่ยนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมเห็น
ด้วยเนี่ยนะคะถ้าผ่านหมดรัฐธรรมนูลใช้แล้วคำถามนี้ก็ผ่าน
ด้วยเนี่ยนะคะสวไปร่วมกับหน้าที่เดิมของสสเลือกนายกด้วย
แค่นี้เอง ใจความสำคัญแค่นี้ มันเหมือนแค่ แค่นี้ แค่นี้สั้นๆนะ
นี้ทีนี้พอมาเปิดดูตามอาจารย์ว่าเนี่ยนะคะบทเฉพาะการ อย่างแรก
เลยเขาจับผิดกันว่ามันไม่แค่นี้นะสิสวชุดนี้ที่มันจะ
มาคือสวจากมือคอสชล้วนอันนี้แปลถูกไหมอาจารย์ ถูกตรง
ไปตรงมาไม่ผิดอ่า อ่าแล้วเขา เขาต่อได้ไหม สืบทอดอำนาจไม่ ต่อไปเลย
ต้องหาด้วยซ้ำสวเนี่ยก็คอสชอยากได้ยังไงก็อย่างนั้น
แหละ อันนี้คือความหมายที่ถูกไหม เป็นไปได้ เป็นไปได้ ถ้า ค่ะ
คสชคิดแบบตื้นๆคิดแบบไม่ฉลาดอยากจะเอาใครยังไงจิ้ม
มาก็ได้ เพราะเขาให้อำนาจเลย อาจารย์พูดถึงคอสชเนาะ
พูดถึงคอสช แต่ผมว่าคอสชเขาก็ฉลาดอะ เขาก็ควร ค่ะค่ะ ค่ะ
จะรู้ว่าในกอในขอในคอใครควรจะมาเป็นสวไม่ใช่อยู่ๆก็
เอาคนที่ตัวเองซ้ายขวาหันไอ้ประเภทอย่างนี้คนเขาก็ด่า
กันทั้งบ้านทั้งเมืองสิเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนที่จะมา
บริหารประเทศ จะต้องพิจารณาคุณสมบัติความรู้ความสามารถของ
คนที่จะมาเป็น อาจารย์แล้วทำไมคสชถึงจะอยากเลือกคนที่ตัวเองสั่งไม่ได้ซ้ายหันไม่ได้ขวาหันไม่ได้มาล่ะคะ เป็นปกติ พูดง่าย
คนที่มีความรู้ความสามารถเป็นตัวตั้ง และหลักจะต้องมีแนวคิดพร้อมที่จะทำงานไปด้วยกัน ถ้าไปกันคนละทิศ
คนละทางจะเอามาทำรายการทีวีทำไมถ้ามีแนวความคิดไม่
เหมือนไทยรัฐทีวี จริงป่ะมันก็ต้องเหมือนกันก็ต้องมีแนว
ความคิดว่าเออเราทำทีวีมีแนวความคิดคล้ายๆกัน แล้วก็ต้อง
การทำทีวีเหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคนมีอุดมการณ์ไม่
เหมือนกันมีแนวคิดไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็
พักไว้ก่อนรอก่อนนะอันนี้เป็นความคิดของผม ค่ะค่ะอาจารย์ถ้าอย่าง
นั้นแล้วเนี่ยการที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าก็เป็นวิธีการสืบ
ทอดอำนาจของคสช ก็ถูกแล้วสิ วิธีมองแบบนี้มองได้ และ
เป็นคำถามที่ผมคิดว่าทุกที่ทุกเวทีก็ถาม เพราะ ค่ะ
ฉะนั้นคุณจอมฝันถามไม่ใช่เป็นคำถามใหม่เลย เป็น ค่ะ
คำถามที่ทุกเวทีทิ่มตำ อย่างนี้โดยตลอด ทิ่มตำเลยเหรออาจารย์
ใช้คำว่าทิ่มตำกระแทกกระทันเลยเพราะมองได้เลย
ว่าเป็นการสืบทอดอำนาจ คุณพึงรู้ไว้เลยว่าคนเป็น ค่ะ
นักการเมือง เวลาเขามีเสียงได้รับเลือกตั้งเป็นรัฐบาลแล้ว
เขาก็อยากมีอำนาจและทำงานต่อ อืม มีคนไหมที่บอกว่า
ฉันเป็นแล้วเลิกเลยจบ ไม่อยากทำต่อแล้ว ส่วนใหญ่หลาย
พรรคการเมืองก็อยากจะต่อ แต่แล้วมันต่อไม่ได้เท่า ค่ะ
นั้นแหละแล้วแต่ประชาชนจะเลือกหรือไม่เลือก ถ้าคุณมอง
ในแง่ร้ายบอกเฮ้ยคสชนี่อยากจะต่อท่ออำนาจต่อ ถาม
ว่าถ้ามองแง่ร้ายมองได้เลย แต่ ถ้านึกถึงการปฏิวัติใน
อดีต ปฏิวัติเสร็จสะบัดก้นแล้วก็กลับบ้านส่งต่ออำนาจ
ประเทศชาติจะเป็นยังไงช่างหัว นี่ในอดีต เพราะถือ อืม ค่ะ
ว่าร่างรัฐธรรมนูญให้แกเลือกตั้งแล้วนี่ แต่ผมคิดว่าค
สชหรือคณะปฏิวัติชุดนี้เขาอยากให้การปฏิวัติครั้งนี้
เป็นครั้งสุดท้าย คุณฟังพลเอกประยุทธ์พูดบ่อยๆไหม บอร์ด
อยากให้เป็นครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะสานต่
งานที่มันไม่เรียบร้อย อะไรที่เขาคิดว่ามันควรจะต้อง
ปฏิรูปอะไรควรจะต้องวางแผนคือผมว่าถ้าเขาเนรมิต
สามารถบรรทุกทุบเปี้ยงให้มันเสร็จภายในหนึ่งปีสอง
ปีสามปีเนี่ย ผมว่าเขาคงอยากทำให้มันเสร็จแล้วก็รีบ
ไปสักที แต่เขารู้ว่าประเทศนี้เหมือนคุณทำอะไรเนี่ย
มันก็ไม่สามารถทำได้เสร็จในทันดีทันไทยทันใดเพราะ
ฉะนั้นอะไรที่สามารถจะช่วยวางแผนและให้มันดำเนิน
การเป็นไปได้ต่อเนื่องสำเร็จเสร็จสิ้น เหมือนกับ ค่ะ
ปฏิวัติได้อำนาจมาแล้วทำไม่เสร็จอยากทำให้เสร็จ
ไม่อยากให้คนมาตราหน้าด่าไปว่า ไม่สุด อาจารย์แต่ถ้า
มันมาแนวนี้นะคำถามต่อไปก็คือว่าถ้าอย่างนั้นไม่
ต้องมีการเลือกตั้ง ไม่ต้องมีสสเพราะสวใหญ่สุด
อันนี้ไม่ได้มาเฉพาะบทเฉพาะการมาตราเดียวด้วยนะอาจารย์
เพราะว่าสวที่มาเนี่ยจะมีถ้าใช้คำคุณอภิษฎ
คือเหมือนเป็นพักการเมืองได้พักหนึ่งเลยนะคะ
เพราะว่าใช้เสียงจากพักการเมืองที่เป็นสอสออีกไม่เท่าไหร่
ซึ่งไม่ต้องเป็นพักใหญ่ด้วยมารวมกับสว.
ซึ่งเราก็คาดว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาโหวตเนี่ยนะคะ
คือเท่ากับว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วยซ้ำไปนะ
อยู่ไม่ได้แล้วก็ทำงานไม่ได้
คิดแบบนั้นคิดได้ในทฤษฎีคิดได้
แต่ในภาคปฏิบัติทำไม่ได้ผมยืนยัน
งานถ้าบอกเฮ้ยไม่ต้องเลือกตั้งกับปฏิวัติอยู่ต่อไป
คือผมว่าถ้าเขาอยู่ต่อไปได้เขาอยู่แล้ว
แต่โลกนี้ไม่มีการเลือกตั้งมันอยู่ไม่ได้
อาจารย์เดี๋ยวขอลองแย้งขอดื้อแย้งอย่างนี้นะคะ
ดื้อไปเลยหนูวันนี้ดื้อให้เต็มที่
เพราะผมตั้งใจจะมาพูดเต็มที่

แล้วก็ไม่ได้เคยไปออกรายการไหนเลย
มีรายการหนูรายการเดียวที่ผมมาออก

อาจารย์คือสรุปว่าที่เราจะเลือกสอสอมาอีก
ถ้าสมมุติเต็มเก้าอี้นะคะอีกห้าร้อยไม่ได้มีความหมายเลยนะ
แล้วพักที่จะได้เสียงมากที่สุดก็แทบไม่มีความหมายนะคะ
เพราะว่าเหมือนกับมีเสียงตุนอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว
คือคุณจะไปเลือกนายกเนี่ยสอสอที่ได้พักใหญ่
เขาคาดกันว่าก็เป็นพักที่ตรงกันข้ามกับคอสชนั่นแหละ
เขาไม่ได้มีความหมายและไม่ได้ได้ศักดิ์ศรีจากการ

ไปรวมกับสวที่มีอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วสองร้อยห้าสิบคน
เอ้าแล้วคุณจะเลือกตั้งให้มันกลายเป็นปลาหี่ทำไมคะ
ในเมื่อเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำหน้าที่สะท้อนเสียงจริงของประชาชน

ที่คิดอย่างนั้นคิดผิดหมด

และถ้าคอสชขืนทำแบบที่หนูพูด
หรือเหมือนที่หนูอ้างคุณคำพูดของคุณอภิสิทธิ์ ที่ อ่า

แต่เวลาปฏิบัติไม่สามารถเป็นไปได้ตามนั้น

เพราะหนูลองตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย

คุณรวมร้อยกว่าเสียง
กับสวอีกสองร้อยห้าสิบอยู่ไม่ได้หรอก
เพราะสภาที่ใหญ่ที่สุด

คือสภาผู้แทนราษฎร
คนที่มาจากการเลือกตั้งยังใหญ่อยู่
เพียงแต่ไม่ใหญ่ตอนเลือกนายกเท่านั้น

ไม่ไว้วางใจใดๆทั้งสิ้น
อยู่ที่สภาห้าร้อยคน
สวนั่งมองตาปริบๆเท่านั้น
สวมีสิทธิ์เพียงเลือกนายกรัฐมนตรี
เหตุผลที่ผมอยากจะเรียนกับท่านทั้งหลายว่า ค่ะ

เนี่ยคืออย่างนี้กำลังจะพูดกับคุณจอมฝันก่อน

ไม่ได้สิเดี๋ยวอ้างหาว่าไม่รู้เรื่อง

คำถามพ่วงของผม
ถือว่าเป็นคำถามที่เลวร้ายมาก
ถือว่าเป็นคำถามเนี่ย ที่น่ารังเกียจ
เพราะมันไม่เหมาะกับประชาธิปไตย

ถ้าบ้านเมืองเรามันเป็นประชาธิปไตย

ดันทะลึ่งตั้งคำถามนี้เข้ามา
ผมเนี่ยเป็นคนตกยุคตกสมัย ตกโลก

แต่ผมกำลังจะบอกกับคุณเนี่ย
ถ้าบ้านเมืองถ้าบ้านเราเนี่ยสงบเรียบร้อย
ไม่มีโจรไม่มีขโมยไม่มีผู้ร้าย ถามคุณจะสร้างรั้วสร้างกำแพงไปทำไม
คุณจำเป็นต้องสร้างไหมไม่จำเป็น คุณจำเป็นจะต้องมีเสียงเตือนภัยไหม
ไม่จำเป็นเพราะโจรผู้ร้ายไม่มีบ้านเมืองสงบเรียบร้อย
ไม่มีขโมยขโจรไม่มีลักจริงวิ่งปล้นนะ
คุณจำเป็นต้องติดกล้องวงจรปิดไหมจำเป็นต้องมีรปภไหม
ไม่จำเป็นเลย แต่บ้านเมืองเราที่บริบทที่ผมตั้งคำถามพ่วงนี้ขึ้นมา
เพราะเห็นว่าบ้านเมืองเรามันยังไม่เป็นประชาธิปไตยจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะบ้านเมืองเรายังมีการทะเลาะเบาะแว้งแก่งแย่งแบ่งสีแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
นักการเมืองก็โกงทุจริตคอร์รัปชันฉ้อฉล เพราะฉะนั้น จึงจำเป็นจะต้องมีส่วนร่วมกันช่วยกันสร้างบ้านแปลงเมืองในระยะหัวเลี้ยวหัวต่อ
ถ้าปกติเชิญเลือกตั้งอย่างเดียวแล้วจะบริหารราชการแผ่นดินอย่างไรบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างไร
เป็นเรื่องของประชาชน แต่ปรากฏว่าบ้านเมืองเราในระยะอย่างที่ผมพูด
มันไม่ปกติ และมันอยู่ในระหว่างหัวเลี้ยวหัวต่อ
ผมจึงบอกว่าเลือกตั้งส่วนหนึ่งต้องมี เขามาจากการเลือกตั้ง
แล้วมีอำนาจมีความศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิพลเหนือกว่าสวโดยเด็ดขาด
สวมาจากไหนครับมาจากกลุ่มที่เป็นพลังของการเปลี่ยนแปลงในบ้านในเมือง
เหล่าทัพ แล้วก็บุคคลที่จากหลากหลายสาขาอาชีพ
แล้วก็มาจากการสรรหาของคสชคุณกำลังจะเบรกใช่
ใช่เพราะว่ามีคำถามเพียบเลยแต่เดี๋ยวต้องหลังโฆษณา
เดี๋ยวอีกนิดนึงผมได้ บอกว่า ทั้งสองส่วนในภาวะบ้านเมืองไม่ปกติ เชิญค่ะ
เลือกตั้งก็มาช่วยกันสร้างบ้านแปลงเมือง สรรหาจากกลุ่มพลังอาชีพและเหล่าทัพ
ก็มาร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมืองในระยะเปลี่ยนผ่านของบ้านเมืองที่ไม่ปกตินี้
อ่า อาจารย์ ขอห้านาที เดี๋ยวกลับมาจะถามว่า นี่แหละ
ตกลงมาเพื่อจะทำให้มันปกติหรือยิ่งทำให้มันผิดปกติสักครู่ค่ะ

คุณผู้ชมคะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะคือช่วงวาระนี้จะบอกว่ามันปกติ
ไม่ได้อาจารย์ก็พยายามจะบอกว่าก็ในเมื่อมันไม่ปกติ
มันก็ต้องมีวิธีที่ทำให้มันข้ามผ่านได้ อาจารย์เราจะเราจะยิ่งผิดปกติ ใช่
หรือเราจะกลับไปสู่ปกติเร็วขึ้นคะอันไหนกันแน่
คุณต้องดูบริบทของบ้านเมือง อย่างที่ผมพูด ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนหนุ่มคนสาวแข็งแรงคุณไม่ต้องมีไม้เท้า
คุณไม่ต้องมีใครประคองเวลาคุณเดิน ถ้าบ้านเมืองเรามันแข็งแรงปกติ
ไม่ทะเลาะเบาะแว้งประชาธิปไตยจ๋าเชิญ
แต่ในเมื่อบ้านเมืองเรารู้อยู่ว่ามันไม่ปกติ เพราะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีการถ่วงดุลตรวจสอบซึ่งกันและกัน
ผมถึงบอกไงว่าที่คนเขาคิดว่าเฮ้ยตั้งรัฐบาลในชุดนี้
ยังไงสวมันก็ตั้งนะสวนี่มันปลายแถว เพราะหัวแถวหัวหอกจริงๆในการตั้งรัฐบาลชุดนี้
และรัฐบาลนี้จะอยู่ได้หรือไม่อยู่ที่เสียงประชาชนมาจากการเลือกตั้ง
ผมยืนยันเลย ถ้าสสรวมหัวรวมตัวกันได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า
สวมีอย่างเดียวนั่งตาปริบๆคุณจะไปทำอะไรได้
อาจารย์แต่จากการที่ออกแบบการเลือกตั้งมาเนี่ย
ก็ตั้งใจให้เขากระจายกระจายไม่ใหญ่อยู่แล้วนะคะ
กระจายก็ได้แต่ถ้าคุณรวมกันได้ทำไมคุณไม่รวมกันเล่า
ก็จะสร้างบ้านแปลงเมืองทั้งที เพราะเรารู้ว่าคือเราพูดอยู่ว่า
มันทะเลาะเบาะแว้งกัน เวลาเสียงมากมาย
ยังไงก็อาหังกาเกินความจำเป็น เพราะฉะนั้นในบริบทนี้
เรารู้ว่าคนจะสร้างบ้านแปลงเมืองได้นั้นคือเสียงประชาชนส่วนหนึ่ง
สองกลุ่มพลังทางทหารคุณว่าเขาสร้างบ้านแปลงเมืองได้ไหม
เปลี่ยนแปลงประเทศได้ไหมได้เขาถึงปฏิวัติมา
ตรงไปตรงมาก็ถือว่าเป็นกลุ่มสร้างบ้านแปลงเมืองเหมือนกัน
กลุ่มพวกบรรดานักวิชาการกลุ่มประชาชนพลังต่างๆทั้งมวลต่างๆเหล่านี้ที่มีการเคลื่อนไหว
ก็เป็นกลุ่มที่สร้างบ้านแปลงเมืองเหมือนกัน คนเหล่านี้เป็นสสทั้งหมดหรือเปล่า
เปล่า เพราะฉะนั้นเมื่อบ้านเมืองเราไม่ปกติอย่างนี้
จึงเอาเลือกตั้งส่วนหนึ่งมา แล้วก็เอาส่วนน้อยมาจากสวและกลุ่มเหล่าทัพมา
มานั่งกันอยู่ในสภา ช่วยกันถ่วงดุลตรวจสอบ
ถ้าสสเขาตั้งรัฐบาลกันไม่ได้เลย นั่นแหละ มันถึงจะเลื้อยมาถึงสว
อาจารย์แต่สวก็จะมีหน้าที่ครอบคลุมอีกหลายอย่างนะคะ
เพราะว่ามันจะต้องมีแผนยุทธศาสตร์สำหรับประเทศ ซึ่งคนที่ทำก็ไม่ใช่รัฐบาลเลือกตั้งนะ
คือตอนนี้จะทำไว้ให้เขาก่อนนี่คือวางไว้ให้เราด้วยนะ
พอเสร็จแล้วมีสวด้วยนะไปช่วยเลือกนายก
แล้วสวต้องมาคุมอีกทีนะว่ารัฐบาลที่มาทำตามแผนยุทธศาสตร์หรือเปล่า

สรุปคือเลือกเขามาทำไมคะเลือกเขามาให้ทำตามใจเราเหรอ
พลเอกประวิตรก็อยู่ไม่ได้ ถ้าเอาตามใจพลเอกประยุทธ์กับความใจพลเอกประวิตร
ต้องทำตามใจใครถึงจะอยู่ได้ ทำตามใจประชาชน
งั้นทำไมไม่ให้เลือกตั้งตามปกติไปล่ะอาจารย์
ก็รู้ว่าถ้าเลือกตั้งตามปกติบ้านเมืองมันก็กลับไปเหมือนเดิม
เราก็รู้กันอยู่ เรารู้อยู่ว่าบ้านเมืองมันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วมันทั้งหมดเมื่อเสียงข้างมากมาปังก็จะลื้อตึ้มตึ้มตึ้มตึ้ม
แล้วก็จะเกิดการประท้วงมีการโต้แย้งคัดค้านกันอีก
มันเห็นกันอยู่จะจะหลัดหลัด
เราอย่ามองแบบโลกสวย ผมเองก็อยากให้โลกนี้สวย
แต่รู้ว่าสมุดฐานมันมีจริงเราจึงพยายามแก้ไข
โดยเราเห็นว่าหนึ่งถ้าคุณจะเป็นรัฐบาลได้
ถ้าคุณรวมกันด้วยตัวของสสมาจากเลือกตั้งเอง
นิมนต์เลย แต่ถ้ารวมกันไม่ได้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเอาบุคคลสมมุติว่าจะเอาบุคคลภายนอก
ได้ง่ายๆไหมก็ไม่ใช่ง่าย ค่ะ
คือเกินกึ่งหนึ่ง แล้วต้องใส่อาศัยเสียงของรัฐสภาถึงห้าร้อย อืม
ถึงจะเอาบุคคลภายนอกลอยเข้ามาได้
เพราะฉะนั้นกระบวนการที่จะเอาบุคคลภายนอกเข้ามา
แล้วรวมทั้งสวจะมีสิทธิ์เลือกมีสิทธิ์เลือกได้นั้นน่ะ
แปลว่าเขาเลือกกันไม่ได้เสียแล้ว
อาจารย์ย้ำอีกทีนะคะอาจารย์ถ้าสรุปผิดอาจารย์แย้งเลยนะคะ
คุณผู้ชมที่เราคุยกันเนี่ยนะคะคือประเด็นเพิ่มเติม

ในบัตรเดี๋ยวที่คุณผู้ชมที่มีสิทธิ์นะคะจะต้องไปกากบาทนะคะ

ไอเดียง่ายอย่างที่อาจารย์วันชัยบอกก็คือ

เมื่อก่อนสวไม่มีสิทธิ์นะคะในการเลือกนายกกับเขาเนี่ย
เฉพาะสอสอที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้น
แต่คราวนี้เขาเขียนเอาไว้ว่าสว.
ซึ่งขยายความว่ามาจากคอสชสองร้อยห้าสิบคน

มาจากเลือกกันสาขาอาชีพห้าสิบคน

เอาได้ได้แต่แต่สุดท้ายคนจิ้มคอสชหมดเลยนะอาจารย์นะ
เอาละนะครับเอาละเอาจิ้มได้

อาจารย์จนถึงตอนนี้เนี่ย

ถ้ามีวิธีการแบบนี้เนี่ย

เพราะสุดท้ายแล้วอำนาจจะยังคงอยู่กับ
คณะรัฐประหารนะคะ

คุณจะไปทำอะไรกัน ก็ถ้าคนที่จะอยู่ได้และบ้านเมืองจะปลองดองได้นั้น
ทุกส่วนต้องช่วยกัน คนที่เป็นรัฐบาลก็ต้องทำงานให้เพื่อประชาชน
ทำงานให้ส่วนรวมคิดว่าจะมีอำนาจมีอำนาจแล้วกดหัวฝ่ายนู้นฝ่ายนี้
ยังไงก็อยู่ไม่ได้ ถ้ามีอำนาจแล้วสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชน
สร้างบ้านเมืองให้ดี วางแผนทำการปฏิรูปให้ประเทศเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย
วางแผนตามยุทธศาสตร์ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องและดำเนินการสร้างความปลองดองสมานฉันท์ให้มันเกิดขึ้น
ทำไมมันจะไปไม่ได้ แต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยมีอำนาจเสร็จแล้วกดหัวคนนู้น
ไล่ล่าคนนี้ไล่ยิงคนนั้นแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะมีอำนาจแล้วจะโกงยังไงก็ได้
จะทุจริตยังไงก็ได้อย่าว่าแต่ห้าปีเลยผมไม่แน่ใจว่าพรรษาเดียวจะอยู่ได้หรือเปล่า
อาจารย์ฉันเข้าใจถูกไหมว่าถ้าทุกอย่างผ่านหมดนะคะสวที่มาเนี่ย
ไม่ได้มีอำนาจแค่ในการเลือกนายกคนเดียวนะเพราะว่าเขาให้มาเฉพาะการเนี่ยห้าปี
ห้า ปีเนี่ยแล้วแต่นะคะว่านายกจะอยู่ครบเทอมไหมเอาแบบเต็มแม็กซ์เนี่ยนะคะ
ยังไงได้เลือกนายกสองคน นี่วางยาวเลยนะ ก็มีสิทธิ์ อ่า
สองร้อยห้าสิบนี่อยู่ยาวแล้วนะ วางยาวก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยู่ได้ยาว
อยู่ได้ยาวต่อเมื่อคุณทำความดี ก็คนหลายคนรัฐธรรมนูญเขียนให้อยู่ยาวตั้งสี่ปีห้าปี อืม
อยู่กันได้ตลอดรอดฝั่งไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคุณทำชั่วแม้แต่สามเดือนก็อยู่ไม่ได้
คุณจอมขวัญ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าถ้าเขาจะอยู่ได้ห้าปีแปดปีสิบปี
แปลว่าแกต้องแน่มาก แกต้องทำงานเพื่อประชาชนและประชาชนรักมาก
เอาปืนไปกดหัวใครไม่อยู่ นี่คือคำอธิบายจากอาจารย์วันชัย
ซึ่งเป็นคนเสนอคำถามที่เราเรียกคำถามพ่วงหรือว่าประเด็นเพิ่มเติมนี่แหละ
คุณผู้ชมคะก่อนถึงวันที่เจ็ดเดี๋ยวเรามาอีกนะคะ
พรุ่งนี้ถ้าเรายังได้จัดต่อนะ อา จารย์ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ ค่ะทำไมทำไมอะ โธ่
สวัสดีค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะถามตรงๆลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป